ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็เรียกว่าเป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะ
เรื่องราวของฤษีตนหนึ่งที่เมื่อวานนี้ได้มีการ
นำเสนอไปแล้วนะครับคือฤาษีตนนี้เองเนี่ยนะชื่อว่าฤาษีอุดร

ทักไปก็ถามว่าร้อนไหม

ผู้หญิงก็บอกก็ก็ร้อนมีอะไรเหรอคะอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับ
ทางฝั่งของผู้หญิงบอกว่าเอ้าเป็นฤาษีงั้นดูดวงหน่อยละกัน
พอดูดวงเสร็จปุ๊บฤษีก็บอกอะงั้น add ไลน์มานะ
พอแอดไลน์เสร็จก็มีการพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นวีดีโอคอล
ตอนแรกฤษีบอกส่องหน้าหน่อยขอส่องหน้าอ้าวเปิดหน้าให้ดูซิ
มาเปิดหน้าอุ๊ยนี่หนูเอ้ยรู้ไหมว่าหนูเนี่ยนะ
หน้าของหนูเนี่ยเหมือนกับเป็นมเหสีเป็นชายาของพ่อในสมัยโบราณโบราณ
คือสมัยชาติที่แล้ว เออหลังจากนั้นเนี่ยนะบอกเอางี้เดี๋ยวพ่อจะแก้กรรมให้ โอ้โห
หนูหลับตาซะนะแล้วเดี๋ยวพ่อจะบริกรรมคาถา หลังจากนั้นพ่อก็บริกรรมคาถานะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บสักพักบอกอ่าหนูลืมตาขึ้นนะ
ลืมตาเสร็จแล้วเอากลับกล้องกลับกล้อง ก็กดกลับปุ๊บไปดูเนินนาน้อย กลับทำไม
ดูเนินน้อยดูเนินขุมทรัพย์บอกเอ๊ะเนินขุมทรัพย์มันใจไหมมันเออจะได้แบบ
เสกให้มันถูกต้องหน่อย เนี่ยฮะผู้หญิงก็จับได้ไงเขาไปไปบอกพ่อเขา
หลังจากนั้นพ่อเขาก็เลยมีการวางแผนบอกถ้าอย่างนั้นลูกเอ้ยไปลองหาทางนะ
อย่าให้ไอ้เนี่ยไปทำคนอื่นอีกเดี๋ยวผู้หญิงคนอื่นจะตกเป็นเหยื่อ
ให้ไปหาทางมาซะปรากฏว่าผู้หญิงเขาก็เลยเชื่อพ่อเขาก็เลยไปหาทาง
ในการก็พูดคุยกันไปเสร็จปุ๊บครั้งที่สองมีการวิดีโอคอลมาอีก
พอคอมาครั้งนี้ฤษีงัดไม้เท้ากายสิทธิ์ออกมาให้ดู
ไม้เท้าอันเดียวอันเดียวนะออกมาบอกนี่นะคือหนูเนี่ยนะ
จะต้องมาเจอพ่อนะ มาเจอพ่อฤาษีนะแล้วมาเจอเนี่ย พ่อฤาษี
ไม่ต้องไปที่ตำหนักนะไม่ต้องไปที่อาสมนะให้ไปเจอที่รีสอร์ท
แล้วเดี๋ยวพ่อปู่เนี่ย ไม่พ่อปู่จะเสกให้ จะซื้อถุงยาง เสกอะไรอะ
จะเสกเนินนาน้อยให้ บอกเขาบอกว่านี่ผมก็เจอ
พ่อปู่ก็ถามพ่อปู่ทำไมต้องไปดูของเขา พ่อปู่บอกแหมมันจำเป็น
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคือตำแหน่งทรัพย์เนี่ย
มันมีอยู่สามจุด อ่ามีจุดเนินหน้าผาก ตรงไหนบ้าง
เนินหน้าอกแล้วก็เนินนาน้อย ก็ดูเนินหน้าผากก็ได้ได้ไหม
บอกต้องดูทั้งหมดโอ้โหต้องดูทั้งหมดถึงจะเห็นชัดชัดเนี่ยฮะ
แล้วปรากฏมีอยู่ช่วงตอนหนึ่งเนี่ยนะผู้หญิงก็ฟ้องมาแล้วเขาบอกว่า
เอ้าทำไมตอนแรกที่มองหน้าอยู่เนี่ยแล้วให้กลับกล้อง
กลับกล้องไปเขาใส่เกงขายาวไม่ได้มีอะไรนะอืมเสร็จปุ๊บเนี่ย
ในครั้งแรกเลยเนี่ยตอนนั้นพ่อปู่ยังไม่ได้เอาอาวุธลับออกมาให้ดูนะ
แต่ว่าพ่อปู่เนี่ยทำมือเนี่ยยึกยักยึกยักยึกยักอยู่อย่างเงี้ย
เห็นข้อนแข็งก็ผมก็ถามปู่ว่าปู่

อาสมมียุง ยุงมันเยอะนะ

มีการลากไปถึงเอมมี่อมรวรรณ
ไปบอกว่าเนี่ย ห้าวัน

ลูกศิษย์ดาราเอมมี่แม็กซิมของคุณพ่อครับลูก เห็นไหมฮะวันนี้มาเอาเนี่ยเปิดให้ปู่ดูปู่ เขา โพสต์ให้ดู
ทำไมถึงไม่พูดแบบนี้เอมมี่เขาไม่ใช่สิทธิ์หลวงปู่นะปู่บอกไงรู้ไหมปู่บอกว่าอ๋อ
ที่เขียนว่าลูกศิษย์ดาราเนี่ยจริงๆแล้วเขียนตกไป จริงๆต้องเขียนว่าลูกศิษย์ดาราของอ่า อะ ว่า
ฤษีเดโช นี่ไงคุณต้องหันไปดูอันนู้น เห็นไหม คืออะไรวะ
ที่เขาพิมพ์ไปแบบอันเนี้ยดูอันนี้เห็นนะลูกศิษย์ดาราเอมมี่แม็กซิมของคุณพ่อครับลูก
อันเนี้ย คือเขาไปเขาไปโชว์ให้ทางฝั่งของคุณนิดูใช่ไหมว่าเขามีลูกศิษย์เคมีแม็กซิมตัวหนึ่งค่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยวันนี้ถามแกบอกทำไมถึงไม่พิมพ์แบบนี้เอาเดี๋ยวตัดไปเอาเมื่อกี้จริง
แกบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคำว่าลูกศิษย์ดารานั้นที่แกพิมพ์ไปเนี่ย
มันตกไปอีกนิดนึง ใจจริงแกจะพิมพ์ไปบอกว่าลูกศิษย์ดารา
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เตโช เข้าใจไหมไม่ใช่ตัวแก
เพื่ออะไรอะถ้างั้น เพื่อให้เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้บอกเป็นเป็นเป็นลูกศิษย์ตัวเอง
แต่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เตโช แต่ไปบอกคุณนี่อย่างนั้นเพื่ออะไรไงงง
ก็นั่นไงเออก็นั่นไงโอ้ตายคุณเอมมี่เขาก็เลยไม่ยอม
ล่าสุดเขาออกมาสัมภาษณ์แล้วไง เออก็โฟนอินก็มีการพูดคุยกัน พี่ก็โฟนอินไปด้วย
แล้วรู้สึกไทยรัฐจะไปคุยกับเขามาด้วยนะเอาลองฟังเสียงคุณเอมี่หน่อย
แต่คนนี้เอมมี่ไม่รู้จักเขามาขอถ่ายรูปก็ต้องพูดแค่ว่ามาขอถ่ายรูป
ไม่ใช่มาพูดว่าเอมมี่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ การที่เอารูปเอมมี่ไปล่อลวงผู้หญิงออกมา
เพื่อที่จะมาทำอนาจารย์อะมันแย่มาก มันแย่มากซึ่งข่าวมันแรงสำหรับเอมมี่เกินไป
คือมันชีวิตคนมันเป็นชีวิตผู้หญิง คุณไม่ควรทำแบบนี้ไหมอะ
คือจริงแล้วกับที่อาจารย์คนนี้ทำคือเฮียมาก กับกล้าพูดเลย
แล้วยิ่งเอาไปแอบอ้างก็คือสุดมากมันทุกอย่างมันกำลังดีสำหรับเอมมี่ไปหมด
แต่อยู่ดีพอมาเจอข่าวนี้แล้วมันแบบพังหมดเลยอะมัน

เพราะว่าฤษีมีการไปพูดด้วยบอกว่าเหมือนแบบไปทำพิธงพิธีเหมือนไปมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำให้คนคิดได้ว่าก็ต้องไปทำพิธีกับหมอกับอาจารย์มาแล้วแหละกับฤษีมาแล้ว
ใช่เขาบอกว่าตัดต่อ นู่นนี่ นั่นอะไร อย่าง เงี้ยแต่แกก็ยอมรับนะว่าแก โชว์จริงๆหลัก ฐานใครก็ทำได้พี่แกบอก

เขาตอบคำถามพี่ได้ทุกอันเลยเนอะ

เออหนึ่งสองสามสี่แบบนี้
แล้วก็เขามีคำพูดอะไรของเขาแบบแปลกอะ
แล้วก็บอกว่าผมก็ถามแล้วทำไมถึงจะต้องไปให้เขา
คือไปให้เขาตัวผู้หญิงไปจับเนินนาน้อยเขาเองล่ะ

เขาบอกอ๋อมันต้องเป็นการถูเป็นการเปิด

มือนกับจับระฆังไง อู้ตาย คืออะไรจับระฆังเธอ อ๋อเวลาจับมันดังงงงงง เวลาจับ เออเวลาจับระฆังแล้วก็ไปวนที่ระฆัง วนระฆังเงี้ยวนเงี้ยงงงงงง อ๋อที่จับระฆังแล้วมันดังๆอะ ฤาษีจริงๆ
ก็บอกว่าให้จับให้ให้ผู้หญิงคนนี้
จับที่เนินนางน้อยตัวเองแล้วก็แล้วก็หมุนไปวนอย่างนี้

ก็นั่นไง งงไปหมดเลยวันนี้
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เวลา